คุณผู้ชมคะเทศกิจมีหน้าที่ทำอะไร

ก็ต้องตรวจตามทางเท้าต่าง

ใครทำผิดกฎหมายบ้างหรือเปล่าก็ต้องจัดการ

แต่ปรากฏว่าเทศกิจที่อ่างทอง
ไม่ใช่นะคะมีหน้าที่ถ่ายรูป
ถ่ายรูปนักศึกษาถ่ายรูปผู้หญิง

แล้วเอารูปไปโพสต์ลงในทวิตเตอร์

ใช่นักศึกษาเดินซื้อของในตลาด
คุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ
คนที่ตกเป็นเหยื่อเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
เป็นชาวบ้านในตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
ที่สุดแล้วบอกว่าไม่ไหวไม่ทนแล้วนะคะ
นำหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองอ่างทอง
หลังถูกผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยแอบถ่ายรูป
แล้วก็เอารูปของเธอไปโพสต์ลงในทวิตเตอร์

พร้อมกับขึ้นแคปชั่นลักษณะคือลามกอนาจา
เธอบอกว่าเธอเสียหายเธออับอายมาก
เธอจะไม่ยอมเธอก็เลยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความกับตำรวจ
ทีนี้จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่า ผู้เสียหายคนนี้
เมื่อวานเธอไปซื้อของในตลาดสดเทศบาลที่อ่างทองเนี่ยนะคะ
ไปสังเกตนะเห็นเจ้าหน้าที่เศรษฐกิจเป็นชายคนหนึ่ง
หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูป
แต่ตอนนั้นเธอก็ไม่ได้สนใจไม่ได้เอกใจอะไร
จนกระทั่งเวลาผ่านไปสักพักใหญ่
เพื่อนเนี่ยเพื่อนบอกว่าเธอ
ฉันเห็นนะผู้ใช้ทวิตเตอร์ที่ชื่อว่าเทพโชโล
แล้วก็อีกชื่อหนึ่งก็คือโปโป
มีการโพสต์รูปของเธอ
แล้วก็ขึ้นแคปชั่นลักษณะลามกอนาจารย์อุ้ย
พอได้เห็นแบบนั้นนะคะผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบเก้าปี
บอกว่าตัดสินใจเลยปรึกษากับญาติ
แล้วญาติบอกว่าไม่จะไม่ปล่อยผ่าน

เอาเรื่องนี้ไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
เบื้องต้นค่ะคุณผู้ชมตำรวจไปตรวจสอบ
ชื่อไปเทพโชโลกับโปโปเนี่ย

เธอไปซื้อของที่ตลาดเมื่อวาน
เป็นคนแอบถ่ายรูปเธอแล้วเธอไม่ใช่เป็นเหยื่อคนเดียวนะคะ

นักเรียนก็ดีนักศึกษาก็ดีพนักงานบริษัทก็ดี

โดนแอบถ่ายแล้วเอารูปไปลงในทวิตเตอร์แล้วก็อินสตราแกรม

พอถ่ายเสร็จปุ๊บเอารูปไปลงขึ้นแคปชั่นลามก
คุณค่ะที่หนักกว่านั้นคือ
เทศกิจคนนี้ไปแอบถ่าย
ขณะที่ผู้หญิงเข้าไปปลดทุกข์ในห้องน้ำของตลาดสด
โอ้โหอันนี้ แล้วเอารูปมาโพสต์ลงในทวิตเตอร์ในอินสตาแกรม
เนี่ยเทพโชโลเนี่ยคุณผู้ชมนี่เป็นภัยสังคมนะคะ
ฟังเสียงผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
เก้าโมงกว่านี่แหละหนูไปตลาดหนูก็ไปซื้อกับข้าวให้อาปกติ แล้วพอตอนเย็นอะ เพื่อนหนูโทรมาบอกว่ามีคนแอบถ่าย แล้วเอาไปลงในทวิตเตอร์ ลงในคำพูดที่ไม่
แล้วก็ส่งมาให้หนูแต่เพื่อไม่ให้กระตุกกระตากเพราะว่าจะจะเอาไปแจ้งความจะรวบรวมหลักฐานแล้วไปแจ้งความ
คนนี้มันรู้ตัวแล้วมันจะหนีไป โดนหลายคนค่ะหนูคนในตลาดแต่เขาไม่กล้าแจ้งความเขาบอกว่าเขากลัวแบบ
ถ้ารู้ว่ามันไปแจ้งความกลัวไอ้คนนี้มาทำอะไร
ร้านลูกลูกร้านร้านข้าวอะกลัว
แม่เขาไม่ให้เขาคนเขาคนในตลาดไงเขาไม่กล้า อ๋อจริง

น่าจะมีคนตกเป็นเหยื่อแล้วก็รู้ตัวก่อนคุณผู้หญิง
ที่ไปแจ้งความกับตำรวจรายล่าสุดแต่เขากลัวไง
อย่าไปกลัวมันค่ะภัยสังคมแบบนี้ช่วยกันแชร์ค่ะ
เอาตัวมันออกมาให้ได้เทพโลโช

เทพโลโชกับโปโป
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไปตามตัวสองคน
มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะ
เอาใหม่เทพโลโช
เอาใครไปตามทวิตเตอร์ไปตามกันได้นะ

ตามดูคุณคุณไม่เคยไปอ่างทองไม่มีหรอก
ไม่ดิฉันอยากรู้ว่าเทพโลโชเนี่ยเป็นใคร